เราจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของสองหนุ่มค่ะ
ขับรถไปแล้วท่าทีมีพิรุษ
และไปมีพิรุธในช่วงที่ตำรวจขอเข้าตรวจสอบ
เพราะว่าเขาไปจอดอยู่ที่ท้ายซอยพหนโยธินห้าสิบเจ็ดเนี่ยนะคะ

อ้าวขับรถหนีซะงั้นนะคะ
แล้วไปชนกับรถชาวบ้าน
พอค้นเข้าไปในรถเจออะไรบ้างให้คุณผู้ชมดูค่ะ
ย้มมือย้มมือ

รอมานี่
รอมา

ปั้ง ปั้ง ปั้ง

ค่ะเพราะตำรวจมีความจำเป็นที่ต้องยิงสกัดรถคันนี้
เพราะเขาพยายามหลบหนีนะคะ
เป็นการหลบหนีหลังจากที่ไปจอดอยู่ที่ท้ายซอยพหลโยธิน ห้า
พอตำรวจขอเข้าตรวจค้นท่าทีมีพิรุษ
มีพิรุธไม่พอนะคะขับรถหนีอีกด้วยนะคะ
ตำรวจค่ะ พยายามที่จะ สกัดแต่ก็ไม่สำเร็จ
ผู้ชายคนนี้คือเขามากับเพื่อนเขานะคะ
ชนท้ายรถกระบะของประชาชนเสียหายหนึ่งคัน
แล้วก็พยายามขับพุ่งชนตำรวจที่ยืนขวางด้านหน้า
เพื่อที่จะกันเขาพยายามจะพุ่งชนนะคะ
ตำรวจก็เลยต้องใช้อาวุธปืนยิงใส่สองนัด

หลังจากนั้นจะเป็นภาพนี่แหละค่ะช่วงชุลมุนนะคะ
เพราะว่าตำรวจต้องไปเข้าควบคุมตัวเขา
ในรถเลยได้ทั้งคนขับได้ทั้งผู้โดยสาร
ส่วนคนที่มาด้วยเป็นผู้โดยสารชื่อว่าในทีมนะคะ
จากการตรวจค้นค่ะจ้าเอเลยนะคะรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงหนี
มีสิ่งผิดกฎหมายมียาเคค่ะสี่ถุงซ่อนอยู่ในกระเป๋ากางเกงด้านขวา
มีน้ำพืชกระท่อมสี่ขวดมีใบกระท่อมห้าร้อยใบ
นายนิวัฒน์หนึ่งผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าซื้อพืชกระท่อมมาจากเพื่อน
แถวซอยนวลจันทร์ซื้อมาห้าร้อยเตรียมจะเอาไปดื่มสังสรรค์ที่สระบุรี
เช่นเดียวกับยาเคไม่ได้เอาไว้ขายนะเขาพยายามจะยืนยันว่าไม่ได้เอาไว้ขาย

ใช่เขาบอกว่าเอาไว้เสพแต่มาถูกจับกลุ่มไง
ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหานะคะร่วมกันมียาเสพติด
ประเภทที่สองหรือเคตามีนและประเภทที่ห้าหรือพืชกระท่อม
น้ำต้มใบกระท่อมไว้ในครอบครองค่ะ
ไปสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
เป็นคุณป้าถนอมชัยทองศรีค่ะ
ขายบะหมี่อยู่ข้างทางบอกว่าช่วงเกิดเหตุตกใจมากขายบะหมี่อยู่
ได้ยินเสียงปืนดังปั้งปั้ง
ตกใจมากค่ะฟังเสียงคุณป้าหน่อยค่ะ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปในจุดที่นายนิวัฒน์ไปจอดรถ
และท่าทีมีพิรุษจนตำรวจขอเข้าไปตรวจค้น
เป็นชุมชนร่วมใจพัฒนาใต้ค่ะ
ต้องไปถามชาวบ้านแถวนั้นว่านิวัฒน์มีพฤติกรรมยังไง
คนในชุมชนบอกว่าอ๋อนี่วัดไม่ใช่คนในพื้นที่

ปกติแล้วจะเห็นอยู่ที่สาราริมน้ำ

เวลาสายตรวจมาก็เห็นแยกย้ายกันไป
แต่นี่แหละค่ะมารู้อีกทีว่าอ๋อ
มียาเสพติดไว้ในครอบครองค่ะ
ก็ไม่ทราบนะคะตอนนี้จะต้องสืบทราบต่อไป
ว่ายาเสพติดที่เขามีเนี่ยอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า
เอาไว้เสพเองหรือเอาไปขายให้กับเด็กในชุมชน
ที่ชอบไปนั่งสาราริมน้ำด้วยกันนะคะ